พาคุณผู้ชมมาตามต่อคดีนี้ค่ะ
คดีสิบตำรวจโทยิงที่ไปทำร้ายอดีตทหารรับใช้
ซึ่งล่าสุดทางตำรวจสันติบาลได้ให้ออกจากราชการแล้วค่ะ
ส่วนสวธานีนะคะวันนี้ก็ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์นะคะ
พลตำรวจตรีอุดรวงชื่นผู้บังคับการตำรวจสันติบาล
วันนี้ลงนามคำสั่งให้สิบตำรวจโทยิงกรสสิบัวแย้ม

หลังจากพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรีแจ้งข้อหาค้ามนุษย์
รับใช้แรงงานหรือบริการประทุษร้ายต่อร่างกายและจิตใจ
ซึ่งถือเป็นการกระทำผิดวินัยร้ายแรง

ถ้าอยู่ในหน้าที่ราชการอาจเกิดความเสียหายต่อการพิจารณาคดีนะคะ
ขณะที่ทางด้านนายธานีอ่อนละเอียดสมาชิกวุฒิสภา
ออกมาชี้แจงบอกว่าประกอบอาชีพทนายความมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีสถานภาพโสดโดยหย่าร้างมาเกือบสามสิบปี
รับว่าเคยรู้จักและเคยสนิทสนมกับสิบตำรวจโทยิงกรสสิ
แต่ขาดการติดต่อกันมานานแล้วเพิ่งทราบจากสื่อว่า
ตำรวจโทยิงคนนี้ได้คบหากับชายที่ปรากฏเป็นข่าว
ส่วนที่กล่าวอ้างว่าเขาใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อหลายองค์กร
และเขาต้องเข้ากระบวนการตรวจสอบจริยธรรมของวุฒิสภา
และคณะกรรมธิการปปช ซึ่งก็พร้อมแสดงข้อเท็จจริงนะคะ
แล้วก็พร้อมรับคำวินิจฉัยยืนยันว่าไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ

ขณะที่ทางปปชและคณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาผู้แทนราษฎรได้เข้ามาตรวจสอบเส้นทางการฝากสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเข้าเป็นตำรวจ
และให้ไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ซึ่งส่อไปในทางมิชอบนะคะ
ส่วนกรณีที่กันจอมพลังได้ให้ข้อมูลว่าสิบตำรวจโทหญิงเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ล่าสุดค่ะก็มีการชี้แจงจากทางมหาวิทยาลัย ซึ่งออกมาเปิดเผยบอกว่า สิบตำรวจโทหญิงกรศศิ
สมัครเข้าเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาขารัฐรัฐประศาสนศาสตร์ ภาคพิเศษ เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เอาวุฒิม หก มาสมัครเรียน ซึ่งภาคเรียนที่ หนึ่ง และ สอง มีผลการเรียนไม่ค่อยดี
และบางวิชาไม่ผ่านเพราะว่าเรียนไม่ครบส่วนภาคเรียนที่สามไม่ได้มาเรียนเลย
ก็เลยไม่มีผลการเรียนและไม่จบการศึกษาค่ะ
ต่อมาพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมัครเรียนสาขานิติศาสตร์ภาคพิเศษ เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แต่ก็ไม่ได้มาเรียนก็เลยไม่จบการศึกษาและพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาค่ะ
ส่วนรูปนักศึกษานั้นเป็นของมหาวิทยาลัยจริงแต่ว่าชุดครุยตามในรูป
ไม่ใช่ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอย่างแน่นอนค่ะ
คือราชภัฏไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เอ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในใบปริญญาบัตรของเขา
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียนการสอนของเขา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใน ในการเป็นนักศึกษา
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมาครับ
รูปนี้ก็เป็นลักษณะทั่วไปของนักศึกษา ที่เวลาเข้ามาเรียนก็จะมีชุดนักศึกษา นะครับ
ถ้าทำให้มหาลัยเสียหายมหาลัยก็ต้องดำเนินการทางกฎหมาย
นั่นก็เป็นคำชี้แจงในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ
ก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงจริงค่ะ
ตามรายงานบอกว่าเข้ามาสมัครเรียนปริญญาโทปี สองพันห้าร้อย
สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาแล้วจบไปปี สองพัน
โดยใช้วุฒิบริหารธุรกิจบัณฑิตปริญญาตรี
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมาสมัครค่ะ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้สมัครเรียนปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์
เป็นปีและสาขาเดียวกันกับสิบตำรวจโทหญิงรายนี้ค่ะ